เรื่องราวของรถไม่หมดแค่นี้ไปที่อุดรธานีหน่อย
เลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในรถแบบนี้ค่ะ อุ้ยแล้วคุณรู้ไหม
เลื้อยข้ามถนนมาด้วยนะงูแล้วมาซุกใต้ท้องรถของเมียตำรวจ
โอ้โหอยู่ในปั๊มเลยค่ะปั๊มน้ำมันปอตทริมถนน
หมายเลขยี่สิบสองอุดรสกลนครบ้านหนองขามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเลยจ้ามาช่วยกันจับงูหน่อย
เลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ท้องรถคันนี้นะคะ
หมายเลขโอ้ยเออนี่หมายเลขทะเบียน แล้ว
หมายเลขทะเบียนแปดหกแปดเก้าดิฉันไม่อ่านตัวหน้าแล้วนะขี้เกียจ
นะคะเจ้าหน้าที่พยายามที่จะตามหาอยู่ว่างูเนี่ยอยู่ตรงไหนมันซ่อนอยู่ตรงไหน
เห็นหางมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหางมันทำไมนะ แหม
หางมันช่างกระดกขึ้นกระดกลง เออมันไม่ใช่งูหางกระดิ่งเนอะ
มันคืองูจงอางเนอะหางมันโผล่ออกมาจากซุ้มล้อด้านหน้าข้างซ้าย
แต่หาไม่เจอไม่สามารถดึงออกมาได้ใช่ไหม
จากว่างูเนี่ยก็ตัวใหญ่อะนะคะแล้วมันก็เลื้อยเข้าไปขดอยู่บนแท่นเกียร์คุณเห็นไหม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
ออกมาปรากฏว่าโอ้โหคุณค่ะงูตัวนี้ยาวเท่าไหร่ให้
สามจุดห้าเมตร แล้วเป็นงูจงอาง สามจุดห้า
แล้วมันเป็นเป็นงูเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินล่ะ
ตอนนี้เบนซินก็ยังดีกว่าเพราะว่าเบนซิน

ดูหน้ามัน อุ้ยเดี๋ยวดูหน้ามันดิ

แล้วถามว่ามันเข้ามาทำไมคุณชิสา

เติมเอเนจี้เติมพลังมาเติมน้ำมันเหรอ
นี่แหละมันไม่ธรรมดานะ
แต่ช่วงนี้พลังมันค่อนข้างจะแพงนะ

เออถูกเอามาดูเจ้าของรถคุณคุยเรื่องงูอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ของรถคุณดวงพรโรดศรีอายุสี่สิบห้าปีชาวจังหวัดสมุทรปราการ
เล่าบอกว่าเพิ่งย้ายตามสามีมาอยู่ที่อุดรธานีประมาณห้าเดือน
เพราะว่าสามีมารับตำแหน่งสารวัตรใช่ไหมคะ
อยู่ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนยี่สิบสี่นะคะ
รถคันนี้เป็นของสามีนะคะคุณ
ใช้ประจำเลยแต่วันนี้ยืมออกมาจากค่าย

เห็นคนแป๊บเดียวจอดอยู่ในปั๊มแป๊บเดียว
คนเนี่ยค่อยแบบมามุงดูที่รถ

มาแล้วก็มาซุกอยู่ใต้ท้องรถตัวเองแบบนี้

แล้วก็ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เธอดูอะไรกันเหรอ อ๋องูมันเข้ารถโอ้ยคนที่เป็นเจ้าของก็โอ๊ยดีแล้วใจชื้นเนี่ยงูมันเข้ารถบ้าเหรอ เป็นอะไรเหรอ
ก็แค่งูเฮ้ยงูเอารถรถใครเอารถฉันนี่นะ
เอ้ยแล้วเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกด้วยนะว่างูตัวนี้เลื้อยเข้ามาในรถเขาก็เชื่อว่าอาจจะมานำโชคให้
ก็แน่นอนสิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือ ทะเบียนรถของเขา หลายๆคนก็ โฟกัสตัวพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะลองไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูนะคะ คือ นี่ไง
ว่างวดนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ก็เขาจับงูออกมาได้แล้วเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอางูไปปล่อยในพื้นที่ห่างไกลชุมชนนะคะ